ส่วนอีกหนึ่งข่าวที่ช็อกวงการบันเทิงเมื่อวานนี้

สำหรับกรณีของอดีตนักร้องสาวชื่อดังปุ๊กกี้ปริศนาค่ะ
ที่เธอเนี่ยเสพและค้ายาเสพติดร่วมกับสามีนะคะ
ล่าสุดวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการปรับปรามยาเสพติด
ควบคุมตัวปุ๊กกี้พร้อมด้วยสามีของเธอและนายหงเจิ้งอี้ชาวไต้หวัน
ไปขออำนาจศาลฝากขังที่สารอาญารัชดาค่ะ

เนื่องจากว่าคดีมีอัตราโทษสูงค่ะ
โดยปุ๊กกี้สวมหมวกปิดปากผ้าปกคลุมใบหน้าเลยนะคะเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงสีเทารองเท้าผ้าใบโดยเธอไม่ให้สัมภาษณ์สื่อแต่อย่างใดเลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดคืนที่ผ่านมาระหว่างถูกควบคุมตัวอยู่ ค่ะ

แล้วก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีด้วย
โดยเธอยอมรับว่าตัวเองติดยาเสพติดมากว่าสิบปีแล้วนะคะ
ทั้งนี้จากการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่
ยังไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงดาราคนอื่นค่ะ
และหากคุณผู้ชมจำกันได้เมื่อประมาณสามปีก่อน
ก็คือปีห้าสิบเก้าเนี่ยนะปุ๊กกี้เคยเจอข่าวลือว่าเธอกับสามีผัวพันเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่ครั้งนั้นเธอออกมาปฏิเสธกับสื่อมวลชนไปแล้ว
แต่สุดท้ายความจริงก็ปรากฏนะคะ
เมื่อเธอมาถูกจับแบบนี้เพราะว่าเรื่องตามที่เรารายงานไปนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องคดีความเหล่านี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
เพราะว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียว
การค้ายาแบบข้ามประเทศ